ยังไม่หมดนะคะนี่ก็เรื่องยาแต่เนี่ยทั้งยาทั้งเหล้า
เหตุการณ์ที่อุดรธานีค่ะตำรวจสพเพลเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกแทงตาย
บนถนนหมู่บ้านที่อำเภอเพ็ญอุดรธานีนะคะผู้เสียชีวิตค่ะ
ชื่อว่านายบวรไทยงามหรือในตุ้ยอายุสามสิบแปดปี อยู่บนถนนลูกรังท้ายหมู่บ้านนะคะ
หงายเสียชีวิตอยู่บนพื้นถนนไม่ใส่รองเท้า ถูกแทงที่บริเวณชายโครงด้านขวาหนึ่งแผล ครับ
ใกล้ใกล้กันมีรถจักรยานยนต์สีน้ำเงินดำเป็นรถของผู้เสียชีวิต มีร่องรอยการต่อสู้
มีโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง มีมีดสปาต้าพร้อมปลอกหนึ่งเล่ม
มีมีดทำครัวอีกหนึ่งเล่มมีคัตเตอร์อีกหนึ่งมีครีมปากจิ้งจกอีกหนึ่ง
มีถุงซิปใสใส่ของอย่างนี้ค่ะ อีกหนึ่งห่อ ครับ
จากการตรวจสอบนะคะมือแทงคือนายอุทัยวงชารีอายุสามสิบแปด
ก่อนเกิดเหตุมันเป็นแบบนี้ค่ะเขาก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่
แล้วก็เหมือนไปเคลียร์ใจอะไรกันนี่แหละ พอเจอนายอุทัยกำลังนั่งหันหลัง เก็บเห็ด
นายบวรผู้เสียชีวิตลงจากรถปรีเข้าไปต่อยนายอุทัย
มันก็ชุลมุนขึ้น นายอุทัยหยิบมีดสปาต้าจ้วงแทงชายโครง
จนเสียชีวิต ตำรวจตามจับนายอุทัยได้แต่นายอุทัยตอนแรกปฏิเสธนะคะ
แต่พอตำรวจไปตรวจค้นที่บ้านมันเจอเสื้อผ้าที่สวมใส่ในตอนก่อเหตุ
นี่คือนายอุทัยแล้วเสื้อผ้าที่เจอเลือดติดเต็มเลยอะค่ะ
โอ้โหจำนวนต่อหลักฐานสุดท้ายก็ต้องยอมรับสารภาพว่าเป็นคนแทงนายบวรจริงๆ
และเนี่ยก่อนเกิดเหตุเสพยาบ้าไปเม็ดหนึ่ง
ตอนค่ำก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปเก็บเห็ดท้ายป่าหมู่บ้านอยู่นายบวรเป็นคู่อริกัน
ตั้งแต่วัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มากับญาติมาหาเรื่องชกต่อยเลยแทงสวนไป
เนี่ยก็มีทั้งเรื่องของปัญหาเครื่องดื่มมึนเมาแล้วก็ยาเสพติด
ตำรวจสพเพลก็คุมตัวผู้ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนค่ะ